ไปดูเหตุการณ์นี้บ้างครับคุณผู้ชมครับคนร้ายก่อเหตุอุกอาจทีเดียวนะฮะ
ขี่รถจักรยานยนต์มาประกบผู้หญิงคนนี้อายุห้าสิบห้าแล้ว
แล้วยิงตั้งสี่ห้านัดคุณผู้ชมฮะ
ยิงแก้มขวาทะลุแก้มซ้ายอะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับกู้ภัยมูลนิธิธรรมรสมีมณีรัฐนะครับ
ช่วยกันนำตัวนางอภัสราเกษมสวน อายุห้าสิบห้าปีครับ
เธอขับรถเก๋งนะฮะถูกคนร้ายมาประกบยิง
คือ เธอได้รับบาดเจ็บกระสุนเนี่ยครับเจาะเข้าที่ไหล่ขวาหนึ่งนัด
กระสุนฝังในนะตรงนี้นะส่วนโหนกแก้มขวาทะลุแก้มซ้ายอีกหนึ่งนัด
อาการสาหัสครับเจ้าหน้าที่รีบนำขึ้นรถฉุกเฉินนะครับ
แล้วก็ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลเอกชนหนึ่งเหตุเกิดบริเวณถนนสุขประยูนขา
เข้าพนัฐนิคมตะบนมาโป่งอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีฮะ
รถเก่งคันนี้ครับตำรวจสมภาพานทองตรวจสอบรถเก๋งครับ
ทะเบียนหกกไก่ททหารสามหนึ่งแปดสามกรุงเทพมหานคร
มีรอยถูกยิงที่กระจกด้านขวาฝั่งคนขับเลยสองรู
แล้วที่กระบังนะฮะเป็นกระจกบังลม
กระจกบังลมด้านหน้าอีกหนึ่งรู
แล้วก็หัวกระสุนตกอยู่ขนาดเก้ามิลลิเมตร

จากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่าคนร้ายมาด้วยกันสองคนนะ
ขี่มาประกบฝั่งคนขับจากนั้นชักปืนมายิงใส่สี่ห้านัด

รถเก๋งเสียหลักพุ่งตกข้างทางไป

คุณผู้ชมฮะเห็นไหมครับยื่นมือแล้ว

ส่วนรถจักรยานยนต์นะพอยิงเสร็จก็หนีไปทางพนัฐนิคมครับ
พันธบทเอกนะฮะอเนกบุตรอินท่านผู้กำกับการสพพานทองครับ
เปิดเผยบอกว่ายังไม่ทราบสาเหตุนะครับในการยิงในครั้งนี้
แต่คาดว่าน่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องชู้สาว
ต้องรอนะครับสอบสวนผู้บาดเจ็บก่อนนะครับ
เรื่องต้นสั่งชุดสืบสวนไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ก่อนและหลังเกิดเหตุเพื่อเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีครับ